สิบสาม

เกิดเหตุเคยโหดบุกยิงเมียพ่อตาแม่ยายและญาติรวมห้าศพ
ที่บ้านพักในตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
กล้องวงจรปิดภายในบ้านเห็นหน้าที่ยิงอย่างชัดเจน
ทำให้รู้ว่ามือปืนคือธีรพลปิ่นอมรเขยของบ้านหลังนี้
หลังก่อเหตุได้ขับรถหลบหนีไป
ตำรวจตรวจที่เกิดเหตุจุดแรก
พบศพน้ำพึ่งอินทรสิตแม่ยายของธีรพล
น้ำผาอินทรสิตฝาแฝดของแม่ยาย
และกระหนกวันอินทรสิตพี่สาวอีกคนของแม่ใหญ่
รวมสามศพทั้งหมดถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอ
จุดที่สองพบศพวิรัตกิ่งแก้วพ่อตา
และกัญญารัตน์กิ่งแก้วภรรยาของธีรพล
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมโดยศพของกัญญารัฐ

เป็นคู่เขยของธิรพลที่อยู่ในเหตุการณ์

ธีรพลมีปากเสียงกับกัญญารัฐอย่างรุนแรง
ชักปืนขึ้นมาขู่ฆ่าภรรยา
เมื่อพ่อตาเดินมาจึงถูกยิงเป็นศพแรก
ก่อนตามไล่ยิงภรรยาเสียชีวิต
จากนั้นขับรถยนต์ออกไปยิงญาติคนอื่นที่บ้านอีกหลัง
ชุดสืบสวนแกะรอยจนพบว่าหลังก่อเหตุ
ผู้ต้องหาหลบหนีไปที่จังหวัดพิศนุโลก
รถไว้ที่โรงแรมและยืมรถจักรยานยนต์แม่บ้าน

แล้วโบกรถกระบะที่ขับผ่านมา
ขอติดรถเข้ากรุงเทพแต่ขอลงระหว่างทางที่จังหวัดพิจิตร
ก่อนเดินทางหลบหนีมุ่งหน้าไปที่ชายแดนจังหวัดระนอง
กระทั่งถูกตำรวจและทหารจับกลุ่มตัวได้
ขณะหนีข้ามฝั่งประเทศเมียนมา
พร้อมของกลางอาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มอมอ
กระสุน แปดสิบเก้า นัด และซองกระสุนปืน สาม อัน
ธีรพลสารภาพมีปากเสียงกับภรรยาและพ่อตาที่โรงจอดรถ
เรื่องทรัพย์สินที่ทุ่มเทให้ครอบครัวภรรยา
ขอให้พ่อตาโอนรถยนต์คืนให้
แต่ภรรยาและพ่อตาตอบกลับว่าให้ไปฟ้องร้องเอา

ธีรพลจึงใช้ปืนยิงพ่อตาและภรรยาจนเสียชีวิต
ก่อนตามไล่ยิงคู่เขยบาดเจ็บ

และพี่สาวอีกคนของแม่ยายเสียชีวิตสามศพก่อนหลบหนี
พังกันไปเลยเนี่ยพ่อตาบอก อยากได้มึงก็ไปฟ้องเอาฝั่ง น้องเมียถือจอบเดินเข้ามาผมก็ ผมผมก็ชักปืนขึ้นมาแต่ผมยังพูดอีกคำนึงว่า ผมยังไม่ได้ยิงนะผมชักปืนผมว่า
ลุงจะเอาอย่างนั้นใช่ไหมอ่าแล้วผมก็

เพราะว่าแต่ก่อนทะเลาะกันแค่ไหนผมก็ไม่เคยยิง

ตำรวจสืบสวนขยายผลพบธีรพลถูกดำเนินคดีช่อโกง สามสิบ ล้านบาท
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากบาทหลวงที่จังหวัดชลบุรี
ต่อมาธีรพลรู้จักสนิทกับกัญญารัฐและครอบครัว
ได้ให้เงินซื้อรถสร้างบ้านให้
โดยใช้ชื่อภรรยาและพ่อตาทั้งหมด

ทวงเงินคืนจากภรรยาและครอบครัวแต่ถูกปฏิเสธ
ทำให้มีปากเสียงลงไม้ลงมือหลายครั้ง
อีกทั้งถูกครอบครัวผู้ตายขับไล่ดูถูกเหยียดหยาม
เครียดหันไปพึ่งพายาเสพติด

ข่มขู่ฆ่ายกครัวหลายครั้ง

คดีนี้สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์